ก็ยังคงมีสถานการณ์หลากหลายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
เรื่องของการระบายน้ำรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
รวมถึงเรื่องของการกู้ซากเรือแล้วก็ค้นหาผู้สูญหายด้วย
ใช่ค่ะก็มีเบาะแสเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆแล้วนะคะ
ว่ามีการไปพบศพซึ่งก็ต้องรอการพิสูจน์
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทางครอบครัวก็เข้าไปดูแล้วแล้วก็พบรอยสัก

เป็นคุณลุงที่ขับเรือจริงนะคะ
มีเหตุพบศพชายลอยน้ำมาค่ะในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้สะพานพระรามแปดกรุงเทพนี้นะคะ
แล้วรูปภัณฑ์สันธารคือเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยคือคล้ายคนขับเรือที่เกิดอุบัติเหตุ
เรือล่มที่หน้าวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งในที่สุดลูกสาวก็มายืนยันรอยสักรูปเสือที่หน้าอกแล้วนะคะ
รวมทั้งนาฬิกาข้อมือที่ใส่อยู่ด้วย
ช่วงประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ตำรวจสนบวรมงคลได้รับแจ้งว่าพบศพชายลอยน้ำคว่ำหน้า
ในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม

ศพดังกล่าวเนี่ยสวมเสื้อยืดคอปกสีเขียวใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
ลักษณะนี้มันคล้ายกับคนขับเรือลากจูงสินค้า
ล่มกลางแม่น้ำสามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าศัก
มันไปล่มตรงจุดประมาณตรงนั้นพอดีเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเดินทางไปที่จุดพบศพ
ปรากฏว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวมาก
ศพเลยถูกพัดตามน้ำมาไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปดักนำร่างผูกไว้ที่ริมตลิ่งท่าน้ำสิริราช
จากการตรวจสอบสภาพศพด้วยตาเปล่า
ตอนแรกคือยังไม่สามารถนำร่างขึ้นมาได้
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นศพของนี่แหละนายสมชายทานกุลอายุหกสิบสี่ปี

ลูกสาวคนโตของนายสมชัยรีบเดินทางมาดูศพนะคะ
แล้วก็เปิดภาพถ่ายในโทรศัพท์มือถือให้ดูเนี่ยค่ะภาพในมือถือนะคะดูแล้ว
เธอเนี่ยมีรอยสักรูปเสือที่หน้าอก
พอเจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมานะคะก็พบรอยสักจริง
ทันทีที่ลูกสาวเห็นคือร้องไห้แทบขาดใจ
ยืนยันว่าพ่อเธอแน่เพราะว่าจำนาฬิกาข้อมือที่เธอเป็นคนซื้อให้ได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังได้ข้อมูลภาพถ่าย
สมัยนายสมชายยังมีชีวิตซึ่งรูปภัณฑ์สันธารการแต่งกายคล้ายคลึงกัน
ส่วนตัวชาวบ้านที่เป็นคนพบศพบอกว่ามีเรือโยงลำนึงค่ะ
ไปพบศพเนี่ยติดอยู่กับต่อหม้อสะพานซางฮีแถวเทเวศ
ก็เลยลากศพมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านที่พบศพหน่อยค่ะ คนที่ลากศพมาครับ พี่เรือโยงคนที่ลากศพมาครับ เขาบอกว่าเขาเขาลากเรือขึ้นไปตรง สะพานสังฮีอะครับ ครับ แล้ว
ก็เจอศพคนนี้ติดอยู่ตรงต่อหม้อสะพานครับผมเขาก็เลยลากเรือลากศพจากตรงต่อหม้อสะพานตรงสังฮีครับตรงเทเวศครับผมลงมาตรงนี้ครับ
ที่ดูแล้วก็ลากลากเข้าฝั่ง จุดที่พบศพที่บอกไปอะค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณมนฤดีค่ะ

ถ้านับจากจุดที่เกิดเหตุเรือล่มหน้าวัดพนันเชิงอะ
ไกลถึง แปดสิบห้า กิโลเมตร อ๋อ

ซึ่งช่วงนี้กระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าไหลเชี่ยวนะคะ
เลยพัดพาเอาร่างมาถึงจุดนี้ค่ะ
จุดที่จะนำศพขึ้นมาก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสนปากคลองศาล
ก็ต้องประสานให้พนักงานสอบสวนเดินทางมาชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ร่วมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อยืนยันนะคะเอกลักษณ์บุคคลก่อนจะมอบร่างให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
คือศพรอยมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาเจอที่กรุงเทพมหานครแถวสะพานพระรามแปด

นะคะส่วนบริเวณที่หน้าวัดพนันเชิงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติการกู้เรือกันอยู่
ที่จมไปอยู่ในใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่ายังคงรอการยืนยันนะคะอีกหนึ่งร่างที่พบขึ้นมา
ลอยขึ้นมาอยู่ที่เหนือน้ำเจ้าพระยาเนี่ยว่าใช่นางนรมนหรือไม่
หลังจากที่ก่อนได้ยืนยันแล้วหนึ่งศพก็คือนายสมชายเนี่ยนะคะเป็นคนขับเรือ
เจ้าหน้าที่พร้อมยุติการค้นหาทันทีหากได้รับการยืนยันร่างที่สองเนี่ยนะคะว่าใช่จริงๆ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบบริเวณนี้กันนะคะ
กับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียรายงานสดเข้ามาค่ะเชิญเลยค่ะ ครับ
คุณมนุดีคุณจุธารัฐครับคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า
การกู้ซากเรือและการค้นหาผู้สูญหาย
ที่บริเวณแม่น้ำป่าศักดิ์ตัดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ตรงวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับได้มีการแถลงข่าวตรงนี้
และยืนยันว่าจะมีการยุติการกู้ซากและการค้นหาร่างผู้สูญหาย
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าขณะนี้
ที่บริเวณเรือที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นไม่มีร่างผู้สูญหายติดอยู่ในนั้นแล้ว
ส่วนแนวทางหลังจากนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือต่อไป
ถึงแนวทางการกู้ซากเรือนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับผมต้องขออนุญาตย้อนกลับไป
ในความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็คือการปฏิบัติการเนี่ยเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ของรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยเนี่ย
มีการหารือร่วมกับนักประดาน้ำและผู้ประกอบการเรือยนลากจูง
ถึงแนวทางการปฏิบัติภารกิจในการกู้ซากเรือ
แล้วก็มีการค้นหาร่างผู้เสียหายเป็นวันที่สี่นะครับ
บอกแบบนี้ครับว่าในตอนนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการรับรายงานและยืนยันว่า
ร่างผู้สูญหายที่กำลังหาเนี่ย ได้เจอแล้วหนึ่งร่าง
ก็คือนายสมชายคนขับเรือเนี่ยจากรายงานข่าวก็ที่มีการยืนยันนะครับ
ว่าร่างได้ไปติดที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้ใกล้กับสะพานพระรามแปด
ก่อนจะมีการยืนยันจากญาตินะครับว่าศพที่ลอยไปบริเวณตรงนั้นคือ
บอกว่าศพที่ลอยน้ำเป็นคือนายสมชายเพราะว่าเขาจำได้ชุดที่มีการสวมใส่
เป็นชุดเดียวกับร่างที่ลอยน้ำขึ้นมาอีกทั้งก็มีการจำรอยสักที่หน้าอกได้
ส่วนผู้สูญหายอีกคนเนี่ยที่คือนางนรมนเนี่ย
ตอนแรกมีรายงานว่าร่างได้มีการลอยขึ้นบริเวณย่านสามเศษนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานและยังไม่มีการพูดถึง
และยังอยู่ระหว่างการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
โดยทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับได้ระบุในช่วงเวลาสายตอน สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาว่า
หากพบร่างครบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการยุติการค้นหาทันที
แล้วก็จะมีการตัดเชือกที่ผูกโยงกับเรือยนและการกู้ซากเรือทันที
เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดการจราจรทางน้ำ
ไปฟังเสียงท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยที่พูดไว้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมากันครับ
มั่นใจว่าในเรือไม่มี ไม่มีผู้สูญหายนะ
มันจะต้องตัดเชือกแล้วก็ เปิดการจราจรก่อน
เพราะว่าตอนนี้มันกระทบเรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกัน
เรื่องของการขนส่งทางน้ำนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราคิดอยู่เป็นลำดับต่อมา
แต่หลักก็คือต้องผู้เสียชีวิตเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญนะ
เป็นเรื่องที่ทาง กรมแล้วก็ทางกระทรวงก็ให้ความสำคัญในการดูแลเรื่องนี้นะครับ
ครับขณะที่ทางด้านของนางอุตสาวันเพ็ญอายุหกสิบปีนะครับ
หลานชายของนายสมชายคนขับเรือเนี่ยได้มีการยืนยันอย่างที่ได้มีการบอกไปนะครับ
ร่างที่ลอยขึ้นมาคือนายสมชัยอย่างแน่นอน
เพราะว่าเขาบอกว่าจำได้ว่านายสมชายได้ใส่นาฬิกาเรือนนี้
เสื้อผ้าแล้วก็รอยสักเสือเพ่นที่ศักดิ์อยู่ที่บริเวณหน้าอกครับ
เขามีศักดิ์เสือเพ่นค่ะ ใช่แน่นอนค่ะ
ใช่ ของเขาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่ได้มีการรายงานนะครับว่า
หลังจากที่มีการยุติการค้นหาร่างผู้สูญหาย
แล้วก็มีการยุติการกู้ซากเรือเนี่ย
ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยท่านยืนยันแล้วนะครับว่า
ในวันนี้เวลาบ่ายสามโมงตรงจะมีการเปิดการเดินเรือทางน้ำ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะมีผลกระทบต่อระบบการขนส่งและก็ระบบเศรษฐกิจในประเทศได้
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก่อนหน้านี้ปิดการจราจรทางน้ำบริเวณนี้อยู่
เพื่อให้การค้นหาเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวก
เดี๋ยวพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วง บ่ายๆวันนี้ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยคือสถานการณ์น้ำต้องจับตาจริงๆคือน้ำมันแรง
แล้วเรือเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ